ร้อนร้อน เออ ร้อนเหรอหน้าหนาวนะ

จะบอกว่าคดีร้อนมาแล้วจ้านะคะ

ดราม่าระหว่างในเรื่องคนในครอบครัว

โอ้โหจำได้เรียกได้ว่าเป็นมหากราบ

คุณการวิพากรกับคุณอีฟนั่นเองคุณผู้ชมค่ะ

ได้ยื่นเอกสารฟ้องไปแล้วนะ

วันนี้ก็ยังเดินหน้าที่จะ
ฟ้องต่อไปเรื่อย
มาดูกันนะคะว่าข้อหาที่เขาฟ้องเนี่ย

วันนี้บันเทิงไทยรัฐค่ะได้ทำภาพ

ข้อความใช้สัพพนามเรียกอีฟ

อ่านะคะก็สนั่นเมืองกันไปนะคะ

ข้อหามินประมาทโดยการโฆษณาเช่นเดียวกัน
ซึ่งเป็นคดีที่เจ้าตัวนั้นเดินทางมาศาลในวันนี้เลยค่ะ
หลังสารนัดตรวจพยานแล้วก็หลักฐานค่ะ
ซึ่งคุณการเนี่ยนะได้มีการโพสต์ข้อความ
ต่อว่าอีฟผ่านเฟซบุ๊กอีกเช่นเคย
และใช้สัพพนามเรียกอีฟว่าเหลือม

เออนะคะคำนี้รับไม่ได้อีฟรับไม่ได้
มาต่อคดีคดีที่สามค่ะ
ข้อหาข่มขืนใจให้กระทำการ
และพรบคอมพิวเตอร์ค่ะ
ก็คือจากกรณีที่การแล้วก็แซนวิชเนี่ยนะ

ไล่ให้อีฟออกจากบ้านในช่วงกลางดึกเมื่อวันที่สิบแปดกันยายนที่ผ่านมา

มอบหมายให้กับทางทนายความส่วนตัว
เดินหน้าฟ้องเพิ่มอีกหนึ่งคดีก็คือ
ข้อหามินประมาทจากการแต่งเพลงค่ะ
โดยการนะคะได้มีการแต่งเพลงในธรรมนองต่อว่า
อีฟเมื่อช่วงกลางดึกที่ผ่านมานี่เอง
ชื่อบทเพลงว่าอย่าให้คุณไลฟ์ เอออย่าให้ดิฉันต้องมาไลฟ์อีกนะคะ ค่ะ นะคะ
ก็บอกว่าอย่างนั้นคุณผู้ชมค่ะโดยอีฟนะคะแล้วก็ทนายความค่ะ
ก็ได้ให้สัมภาษณ์ว่านะส่วนตัวเนี่ย
ไม่ได้อยากจะยุ่งเกี่ยวอะไรกับคู่กรณีแล้ว
แล้วก็พยายามเงียบไม่ออกมาตอบโต้
แต่อีกฝ่ายไม่ยอมหยุดโพสต์ให้ร้ายเธอสักที
จากนี้ค่ะขอเดินหน้าใช้กระบวนการทางกฎหมายต่อสู้
เพื่อเรียกร้องศักดิ์ศรีให้กับตัวเองแล้วก็ครอบครัวไปฟังเสียงค่ะ ทำของไอ้ตรงนี้เราเนี่ยตรงนี้เรายังไม่เอาเลยก็คือมันเยอะไง เราไม่ได้แบบเออเอาเอาอันที่มันเป็นหลักๆอะค่ะการทำของผมอันนี้มันอยู่ที่แบบทัศน
คือ เราจริงๆเราไม่จำเป็นต้องทำอะค่ะ ใช่ ยืนยันเลยค่ะนี่ไม่ได้ทำแน่นอนค่ะล่าสุดนี้ว่าเราแบบเกาะกระแสอะ อีฟไม่เข้าใจคำนี้มากเลยว่าเกาะกระแสใครเกาะใครกันแน่เพราะว่าทุกครั้งที่อีฟออกสื่ออีฟไม่เคยพูดถึงเขาเลยนะไม่เคยพาดพิงถึงเขาเลยนะเออแต่ ยืนยันว่าเราไม่ได้
แต่เวลาเขาไปออกเห็นแบบออกแต่เรื่องเรานะพูดถึงแต่เรานะ
อันนี้ก็ไม่รู้ให้ดูเองแล้วกันว่าใครเกาะ
มานานนะคะมาทีก็ฟ้องหลายคดีเลยจ้า
ไปดูทางด้านคุณการวิพากรกันบ้างนะคะ

โดยเผยว่าไม่ได้กังวลใจอะไร

โพสต์ของกายมาอย่างนี้เป็น ห้าหกปีแล้วค่ะ

ก็ไว้ ไม่นี่ไม่เห็นจะต้องมาฮือฮาเลย
ไม่ใช่คดีฆ่าคนตายซะหน่อย
เดี๋ยวการต้องไปปอท.
นัดภูมิกับไว้เดี๋ยวต้องไปแจ้งพรบคอม ครับ
เออหลักนะเขาก็โกรธกันนะคะก็เคืองใจกันเรื่องนี้แหละไปต่อว่า
งูเหลือมเหลือมอะไรก็แล้ว
ไม่สุภาพหรือว่าไปไล่ออกจากบ้านกลางดึกแบบนี้

แต่ว่าก็ฟ้องกันไปฟ้องกันมาเดี๋ยวติดตามกันต่อ
เพราะบอกแล้วว่าเรื่องนี้มหากราบแน่นอน อีกยาวจ้ะ
ยังไม่จบเหมือนจะจบนะไม่จบมีใหม่มีต่อเดี๋ยวติดตามกันต่อไปนะคะ